ที่จังหวัดบุรีรำวัดหนองไผ่จำได้ไหม
กระถิ่นโอละวนโอละเวงกลายเป็นกระถิ่นร้อนฉ่าขึ้นมาเลย
ครึ่งหนึ่งกรรมการมากหน่อย
ประมาณนั้นแหละค่ะนี่ค่ะเป็นประเด็นล่าสุดมานะคะ
คือย้อนกลับไปตั้งแต่สิบสี่พฤศจิกายน
เจ้าภาพเนี่ยเขาไปทำบุญทอดกระถิ่นใช่ไหมคะ

ก็ต้องมีการนับเงินแล้วก็มอบให้วัด
แต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าภาพเนี่ยเอาเงินกลับไปก่อน
เอาเงินทั้งหมดกลับไปแล้วเอาเงินมามอบให้กับเจ้าอาวาสแสนเดียว
แต่จริงแล้วยอดกระถิ่นมันสองแสนกว่า

คุณผู้ชมแน่นอนว่ากรรมการกลางก็คือสำนักพุทธ
ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็หาข้อยุติ
กลับกลายเป็นว่าทางเจ้าภาพทะเลาะกับลูกศิษย์วัด

คุณพี่ผู้หญิงท่านนี้ก็เป็นหนึ่งในเจ้าภาพที่ไปทอดกระถิ่นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ส่วนผู้ชายในคลิปชื่อว่าคุณอำนาจเป็นลูกศิษย์วัดนะคะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ตั้งคำถามว่าทำไมเจ้าภาพต้องหอบเงินกลับไป

ทั้งที่ว่าควรที่จะเอาเงินกระถิ่นทั้งหมดให้หลวงพ่อไปตั้งแต่วันนั้นเลยไหม

ถูกต้องค่ะแล้วเนี่ยกลายเป็นเรื่องเป็นราว
คำถามมันพลั่งพลัวออกมาทั้งคนในพื้นที่
ลูกศิษย์วัดทั้งประชาชนคนทั่วไปว่าปกติแล้วเนี่ย
ปกติวิสัยที่ควรจะเป็นเนี่ยเรื่องของการทอดกระถิ่นเนี่ย
เงินยอดกระถิ่นเนี่ยควรที่จะมอบให้วัดไปเลยไหม
หรือยังไงถ้าเกิดว่าจะหักค่าใช้จ่ายก็ควรนับกันตรงนั้น
แล้วก็บอกเลยว่ายอดค่าใช้จ่ายเนี่ยเท่าไหร่
แล้วไปหักจากยอดกระถิ่นทั้งหมดแล้วก็มอบกันตรงหน้าเลย
แต่ทำไมต้องเอาเงินกลับไปนี่ค่ะ
กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมานะคะคุณผู้ชม
ทีนี้หลังจากที่พอมันเป็นข่าวแล้วเนี่ยนะ

ยอดจริงเนี่ยยอดกระถิ่นอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกสองบาท
แต่ณวันนั้นเนี่ยก็คือสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะคะ
พฤศจิกายนค่ะนะคะ
คือเจ้าภาพเนี่ยเอาเงินให้กับหลวงพ่อเนี่ยแค่แสนเดียว
แล้วเงินอีกแสนสามกว่าเนี่ยหอบกลับมานะคะ
สุดท้ายเอาเงินนี่ยอดนะคะ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกสองบาท
วันนั้นเนี่ยสิบสี่พฤศจิกายนไม่ใช่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ
เอาเงินให้หลวงพ่อเนี่ยหนึ่งแสนบาท

แล้วยังไงต่ออีกแสนกว่าเอาไปไหน
รู้ไหมคะว่าแม่ครัวก็คือคุณบุญธรรมยาประโคนอายุเจ็ดสิบสองปีบอกว่า
คือมารู้อีกทีเนี่ยก็คือตอนที่เป็นข่าวพอหลังจากเป็นข่าว
เจ้าภาพเนี่ยเอาเงินอีกแสนกว่าบาทก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีกสองบาทเนี่ยนะคะ
คืนให้กับหลวงตาตอนเช้าของวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
แต่หลวงตาท่านไม่รับทีนี้ทางเจ้าภาพก็เลยเอาเงินเนี้ย
แสนกว่าบาทเนี่ยแสนสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยไปให้กับตัวเอง
ก็คือฝากไว้ที่ตัวเองฝากไว้ที่แม่ครัว
แม่ครัวก็เลยแจ้งให้กับทางคณะกรรมการหมู่บ้านรับไป
ประเด็นที่ทำให้คุณอำนาจลูกศิษย์วัดโกรธอยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

เงินทำบุญเอาไปฝากไว้แม่ครัวทำไม
คือตอนแรกเนี่ยเจ้าภาพบอกว่าอยากจะให้ยอดทั้งหมด

อีกแสนสามกว่าก็คืออยู่ที่ตัวเอง

ยืนยันว่าไม่ได้เอาเงินออกจากวัด

ย้อนกลับมาว่าทำไมลูกศิษย์วัดที่ชื่อว่าคุณอำนาจเนี่ย
มีการทะเลาะแล้วมีการถีบกันขึ้น

เขาตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมบริสุทธิ์ใจจริง

หลวงพ่อก็คือเจ้าอาวาสเนี่ยดึกดื่น

เจ้าภาพมาหาช่วงค่ำคืน

หลังจากที่เป็นปรากฏข่าวออกไปแล้วเนี่ยนะคะ

แม่ครัวบอกว่ามาพูดหวานล้อม
ให้หลวงพ่อช่วยแก้ข่าวให้

สารภาพว่าจำไม่ได้
ว่ายอดกระถิ่นเนี่ยเท่าไหร่

แต่ว่าคุณฉัดพงศ์จอมกานนท
อายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นเจ้าภาพออกมาชี้แจงบอกว่า

ที่เหลือเนี่ยเอาไปฝากไว้กับแม่ครัว
เพื่อเตรียมสร้างพระนอน

ตามที่เป็นข่าวขอยุติเรื่องทั้งหมด
ฟังเสียงเจ้าภาพค่ะ เรื่องของจริงเนี่ยเอ่อ
จบตรงนี้โอเคเนาะ แล้วเรื่องเงินเนี่ยคือคืนหมดแล้วใช่ไหมครับ เงินคืนไม่ได้ไม่ได้เอาไปนี่นี่พูดผิดก็จบแค่นี้

ไม่ได้ไม่ได้เอาไปจากข้างนอก

แล้วตอนเมื่อคืนสี่ทุ่มคือมามาทำไมหาหลวงพ่อครับ?

มาได้ยินข่าวหลวงศิษย์ก็เลยมาถามหลวงพ่อ

คือแสดงว่าเฮียไม่ได้เอาเงินออกไปจากวัดใช่ไหมครับ ใช่ใช่

เจ้าภาพกระถิ่นเขาเอาเงินมาฝากไว้ให้ยายตอนกี่โมง

ฉันก็กลัวเงินหายเสียดายเนาะ ฝาก

ฝากตอนที่เขามีเรื่องกันแล้ว
หลวงพ่อไม่ต้องพูดอะไรหลวงพ่อครับอย่างเดียว

จ้ะเขาบังคับหลวงพ่อให้ขับอย่างเดียว

ครับ นี่ครับตลอด